มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกับเรื่องของน้ำท่วมดินโครนถล่มกันก่อนนะครับ
ตอนนี้มีการปิดน้ำตกสะมโนรมที่พังงาชั่วคราว
เพราะว่าต้องมีการระวังน้ำท่วมฉับพลันดินโคนถล่ม

ส่วนที่พยาวตอนนี้ก็มีการกำลังลุ้นอยู่

เพราะถ้าตกลงมาอีกในพื้นที่อาจจะจมบาดานอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ
ผลพวงจากพายุใต้ฝุ่นมังคุดก็ทำให้ฝนตกหนักนะ
ในจังหวัดพยาวถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
จนเกิดน้ำท่วมขังและน้ำป่าไหลหลาก
ลักเข้าทั่วหมู่บ้านถนนพื้นที่การเกษตร
ในอำเภอดอกคำใต้และอำเภอเชียงคำ
เรือกสวนไร่นาเสียหายจำนวนมากครับ
มวลน้ำดังกล่าวทะลักเข้าไปท่วมในพื้นที่
ในพื้นที่รอบนอกของอำเภอเชียงคำนะฮะ
บ้านบางหลังนั้นจมหายไปครึ่งหลัง
แต่ชาวบ้านก็ช่วยกันขนของเอาไว้ได้
อย่างปลอดภัยตอนนี้ก็อยู่บนที่สูงแล้วนะครับ

น้ำในพื้นที่อาจจะท่วมสูงขึ้นได้อีกนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ได้นำรั้วเหล็กเข้าปิดกั้น
บริเวณวรรณอุทยานสะนางมโนราที่ตำบลนบปริง
ห้ามบุคคลภายนอกเข้าพื้นที่ค่ะ

ปริมาณน้ำภายในน้ำตกก็มากขึ้น
นักท่องเที่ยวอาจจะได้รับอันตรายได้
ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาออกมา
แจ้งประชาชนในพื้นที่ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากแล้วก็คลื่นลมแรง
ให้เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมเข้าช่วยเหลือประชาชนในทันที

ยังอยู่ที่ใต้นะฮะไปดูที่สตูนนะครับ
สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ลดระดับลงอย่างรวดเร็ว
ความแรงของน้ำทำให้กระชังปลาเสียหาย

เจ้าของก็เล่าบอกว่าเมื่อฝนตกลงมาหนักเนี่ยน้ำก็ท่วม
ความแรงของน้ำที่ไหลเข้ามาทำให้กระชังปลาขาดเลยครับ

ก็มีส่วนที่ไม่ตายก็ไหลไปกับน้ำ
ไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวก็ขาดทุนกันไปนะฮะ
เมื่อปลาเป็นขนาดที่กำลังจะจับขายได้แล้ว
แต่ฝนตกลงมาเสียก่อนก็เท่ากับที่ลงทุนไปเสียหายไปทั้งหมดเลยครับ
อันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ฝนตกน้ำท่วมในตอนนี้นะครับ